สวัสดีครับผม ค่ะ ข่าวใส่ไข่ สดใหม่ อืม ให้เยอะ
กลับมาเจอกันนะฮะวันพุธเนอะใช่แล้วนะคะ
ไปที่เรื่องของโควิดกันก่อนเลยสำหรับวันนี้ค่ะผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมมานะคะ
หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด รายค่ะยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมนะคะ
หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสามร้อยสี่สิบ ราย หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่รายยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมนะคะ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า รายด้วยกันค่ะ ไปดูที่โฆษกสบค นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน
ก็มีการรายงานความคืบหน้าการฉีดวัคซีนในประเทศไทยค่ะโดยมีเพิ่มขึ้นนะคะ
หกแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดสิบหก โดส แบ่งเป็น หนึ่ง ผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งค่ะ
อยู่ที่จำนวน สองแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบสอง ราย สอง ผู้ป่วยได้รับวัคซีนเข็มที่สอง
จำนวน สี่แสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ราย และ สาม ค่ะ
ผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สามจำนวนเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าราย
ซึ่งจำนวนผู้รับวัคซีนสะสมตั้งแต่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์จนถึงสิบสี่กันยายนนะคะ
รวมแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดล้านหกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหนึ่ง โดส
อันนี้ในพื้นที่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะแบ่งเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่ง
จำนวน สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย โอ้ ยี่สิบเจ็ด ล้านค่ะ
เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าสิบห้า รายก็คิดเป็น สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
ผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สองจำนวน สิบสามล้านสองแสนหกหมื่นสี่ร้อยห้าสิบหก ราย
คิดเป็น สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรแล้วก็ผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สาม
จำนวน หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ รายด้วยกันนะคะ ไปดูที่นายแพทย์ยงผู้วรวรรณค่ะ
ท่านก็เป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะท่านก็มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก นะคะ
ระบุบอกว่า หน้าที่ของอาจารย์มหาวิทยาลัยนอกจากการเรียนการสอนงานบริการแล้วเนี่ย
จะต้องทำงานวิจัยให้เกิดองค์ความรู้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและก็ประเทศชาติ

จึงเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งในภาวะการติดเชื้อแล้วก็กระตุ้นภูมิต้านทาน
เป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐานที่ต้องเรียนรู้
แล้วก็ต่อยอดงานวิจัยเพื่อนำมาใช้เป็นประโยชน์ในการดูแลประชาชน
ก็ตอบคำถามวาธกรรมของหมอธีระวรธนารัฐด้วยนะคะ
ท่านถามว่าข้อที่หนึ่ง ตกลงเนี่ยฉีดสองเข็มนั้นไปทำไม
ทุกชนิดลดการป่วยตายและความรุนแรงของโรคได้
การให้วัคซีนสองเข็มในประเทศไทยลดความรุนแรงการป่วยตาย
โปรดศึกษาการติดเชื้อของทั่วโลกอย่างเช่นอเมริกาอิสราเอล
ฉีดวัคซีนครอบคลุมก็ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้แบบสมบูรณ์ สอง
หาตัวที่ฉีด หนึ่งถึงสอง เข็มแล้วลดโอกาสติดเชื้อได้
ลดป่วยลดตายได้จะดีกว่าไหม
ทุกตัวที่ใช้อยู่ในประเทศไทยขณะนี้เนี่ย
สามารถลดการติดเชื้อลดป่วยลดตาย
ภูมิต้านทานจะลดลงตามการเวลาไม่ว่าวัคซีนตัวไหนก็ลดความรุนแรงของโรคได้
แต่ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้สมบูรณ์
โควิดสิบเก้านั้นระยะฟักตัวสั้นค่ะ
ดังนั้นการลดโอกาสติดเชื้อจึงเป็นไปได้ยาก
แต่สามารถลดการตายแล้วก็อาการหนักได้ อืม

คนติดเชื้อคงไม่หวังอยากจะให้ภูมิสูงปรี๊ดหรอก
แต่คนติดเชื้อเนี่ยคงอยากรู้ว่าเขาป่วยแค่ไหน
จะตายหรือไม่ตายต่างหาก
และหากเลือกได้เขาคงไม่อยากติดเชื้อ
ทุกคนจึงมีความต้องการวัคซีนนะคะ
การฉีดวัคซีนแล้วจะต้องปฏิบัติตนยังไงในการป้องกันการติดเชื้อมากกว่า
ที่จะหวังว่าผลจากวัคซีนไม่ให้ติดเชื้อ
การศึกษาผลเรื่องของภูมิต้านทานหลังการติดเชื้อค่ะ
เพื่อประโยชน์ในการวางแผนป้องกันการติดเชื้อซ้ำ
และความจำเป็นในการให้วัคซีนหลังการติดเชื้อ
ตอบสนองภูมิต้านทานแล้วก็การคงอยู่ของภูมิต้านทาน
จึงมีความจำเป็นที่จะต้องศึกษาเพื่อป้องกันการติดเชื้อซ้ำค่ะ
อุบัติใหม่จำเป็นต้องมีการศึกษาอย่างละเอียดด้วยงานวิจัย
ดังนั้นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ด้วยการวิจัยจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง
แต่สิ่งที่ไม่สมควรก็คือการสร้างความสับสนให้กับประชาชน
ควรจะบอกสิ่งที่มีประโยชน์และแนวปฏิบัติตามองค์ความรู้ทางการแพทย์ที่มีอย่างถูกต้อง
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หมอยงท่านออกมาเป็นคำถามนะคะ
ตั้งข้อสังเกตคำถามขึ้นมาสามข้อในการถาม หมอธีระ ธีระ
ที่เมื่อวานเขามีการโพสต์ต่อแบบว่าไม่เหมือนกันถูกต้องไหมล่ะ

คิดที่แตกต่างกันความคิดที่แตกต่างกัน
เขาบอกว่าฉีดสองเข็มแล้วติดเชื้อจะทำให้ภูมิสูงปรี๊ดโดยไม่ต้องกระตุ้น
เพราะว่าวันนั้นเราเล่าเราเล่าไปก่อนหน้านี้แล้วไง
พออันนี้ค่ะอีกหมออีกท่านหนึ่งก็ออกมาตอบโต้อีกแบบหนึ่ง
นะฮะคือแกก็บอกสิ่งที่มีในหัวหลังจากเห็นวัฒกรรมนี้
ก็คือหมายความว่าที่พูดอันนั้นน่ะคือแกไม่ได้เป็นคนพูดนะ
แกพูดหมายถึงว่าพอมีคนพูดอันนี้ออกมานะครับ
แกก็เลยสิ่งที่มีในหัวหัวหลังจากเขียนวัฒกรรมนี้ก็คือ
หนึ่งเนี่ยตกลงฉีดสองเข็มนั้นไปทำไม
สองเข็มแรกใช่ไหมสองเข็มแรกจะฉีดไปทำไม
เมื่อฉีดแล้วรอรอให้ติดแล้วแล้วจะได้มีภูมิสูงปี๊ดอย่างเงี้ยนะฮะ
นี่ท่านถามกลับไปกลับมากลับไปกลับมากันนะคะสองท่าน
ซึ่งเขาบอกสองเข็มถ้าลดโอกาสติดลดโอกาสติดเชื้อได้ลดป่วยได้ลดตายได้จะดีกว่าไหม
แต่ก็คือมันมันคงจะลดตายได้จริงอะใช่ไหมไอ้วัคซีนพวกนี้คือ
มันไม่ได้รถติดรถติดอาจจะยากแต่รถตายมันอาจจะเป็นไปได้
เพราะว่าก็จะมีเรียกว่าอาจารย์หลายท่านนะฮะ
อย่างอาจารยงก็หนึ่งอาจารย์ธีระหนึ่งอาจารย์ธีรวัตรอีกหนึ่ง
จะมีอีกอีกหลายหนึ่งอะที่แต่ละท่านเนี่ยก็คือมุมมองจะไม่เหมือนกันนะครับ
ก็จะมี อาจารย์อาจารย์มนู ใช่ไหมฮะมีอีกหลายท่าน
ซึ่งก็อย่างที่บอกมันก็ยังไม่มีอะไรถูกต้องเพราะยังก็ยังไม่มีบทสรุปว่าอะไรถูกอันนี้ผิด
คือคือแต่ตอนนี้ที่แน่เนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกกำหนดออกมาจากทางฝั่งของทางภาครัฐ
ก็คือทางหมอยงที่จะเป็นคนที่ดูตรงส่วนนี้ด้วยแล้วก็ประสานกับทางสบคถูกไหมฮะ
แต่ในมุมของทางอาจารย์หมออีกหลายท่านอาจจะไม่ได้ไปอยู่ในในในกลุ่มของ สบคหรืออะไรอย่างเงี้ย สบค
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีประเด็นเกิดขึ้นมากมายแต่ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละอาจารย์ที่จะมีมีการที่จะได้พูดในองค์ความรู้ของท่านที่ท่านที่ท่านตั้งข้อสังเกตหรือว่าในองค์ความรู้ที่ท่านเองก็มีเหมือนกันถูกไหมฮะ
เพราะแต่ละท่านเนี่ยความรู้ก็ ไม่รู้อะ เออไม่ใช่น้อยคือที่ออกมาพูดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือ ประชาชนเนี่ยหนัก ไม่ได้น้อยอะ
สับสน อืม เพราะจะสับสน ฟังหมอนี้ทีหมอนี้ทีหมอนี้ทีหมอนี้ทีเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะอันไหนมันอยู่ตรงไหนกันแน่
ทางที่ดีถ้าเป็นไปได้ผมว่าภาครัฐน่าจะจับอาจารย์หมอทุกๆคนที่มีการออกมาให้ข้อคิดเห็นเนี่ยไปนั่งรวมกันสักทีหนึ่ง
แล้ว ก็สรุปกันเลย นะฮะก็คืออาจารย์ยงหมอธีระอาจารย์ธีระ ทุกคนเนี่ยไปอยู่ในห้องหนึ่งเลยแล้วก็เคลียร์เลยว่า เอาใครมีเหตุผลหลักที่ดีที่สุดหรืองานวิจัยที่ดีที่สุดเลยทีเดียว
คุยกัน แล้วก็ ค่อยมีผลออกมาแล้วบอกมาทีเดียว อันนี้คือผมเชื่อประชาชนจะได้เข้าใจและจะได้ไปในทิศทางที่ถูก
แต่ตอนนี้อย่างเรื่องของเด็กบางท่านก็บอกว่ายังไม่ควรฉีดตรงนี้บางท่านบอกต้องฉีดบางท่านก็บอกว่าเออเอ่อยังไม่ควรฉีดเลย บางท่านก็บอกฉีดแต่ขอให้เป็น เชื้อแบบนี้ อืม
งงไปหมด เอาแค่วัคซีนไข้ยังหาข้อสรุปไม่ได้เลยว่าสรุปแล้ววัคซีนไข้อะดีหรือไม่ดีตอนนี้ใครหาข้อสรุปได้แล้วบ้าง
ก็จะต้องมีแบบการวิจัยไปพร้อมๆกันกับการฉีดเลยอย่างเงี้ย คนลงไปสำรวจอย่างที่โคราชส่วนมากเขาก็ยังไม่ให้ลูกเขาฉีด
ตอนนี้ใช่ไหม เนาะก็คือมีมีแบบทั้งสองความคิดเห็นคืออยากให้ลูกฉีดบางท่านก็บอกว่าแบบเอ๊ยยังไม่อยากให้ลูกฉีดเพราะว่าไม่ไม่แน่ใจว่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องอย่างที่บอกไปก็คือต้องหาความชัดเจน
อย่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ตอนนี้เขามีการลงนามสัญญากับซิลิฟาร์มาในเรื่องของการนำเข้าวัคซีนโมเดอร์นามานะคะ จำนวน แปด ล้านโดส
อันนี้ราชวิทยาลัยเขาก็มีการลงนามกันไปเรียบร้อยแล้วก็คือจะใช้เป็นสำหรับเข็มกระตุ้น
ตุลาคม นะคะ อืม ตุลาก็คือลงทะเบียนเหมือนตอนซื้อ
ซีโนฟาร์มถูกต้องไหมฮะใช่ราชวิทยาลัยก็คือน่าจะเป็นโมเดลเดียวกันอะไร
แบบอย่างนั้นนะคะก็คือสั่งซื้อมาแล้วก็อาจจะต้องมีการแบบ
บริจาคด้วยส่วนหนึ่งแต่เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนว่าจะเป็นยังไง
แล้วก็เรื่องของราคาก็ต้องการให้เป็นราคาเดียวกันทั่วประเทศนะคะ
ก็อย่างโมเดอร์น่ากับไฟเซอร์ล่าสุดก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งออกมาบอก

ในต่างประเทศที่ผ่านมาเราจะเราจะเห็นว่ากลุ่มที่แบบว่า
ที่เราเคยได้ยินกันอย่างของสหรัฐอเมริกาหรือของอังกฤษเองอะไรอย่างนี้

คนอายุประมาณสักสามสิบที่เราเห็นเปอร์เซ็นต์เยอะ
นะคะแต่ก็ต้องรอมันเป็นแบบ
โรคอุบัติใหม่อย่างที่บอกอะบางที
หาข้อแบบสรุปยังไม่ได้นะตอนนี้ด้วย
ปีอาจจะมีวัคซีนที่แบบพัฒนามากไปกว่านี้อีก
อย่างที่บอกว่าตอนนี้หลายประเทศเขาบอกว่าเราอดใจนิดนึง
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอาจจะไม่ต้องแบบฉีดแล้วก็ได้อาจจะมีพ่นจมูกก็ได้

เป็นยากินก็มีที่กำลังศึกษาวิจัยกันนะคะ
แต่ปีหน้าสิ่งที่เราฉีดในปีนี้ปีหน้ามันอาจจะมีตัวใหม่มาก็ได้เนอะ
ถ้ามันไม่มันกลายพันธุ์อยู่แล้วไงไวรัสมันกลายพันธุ์เรื่อยอยู่แล้ว
อยู่ที่ว่ามันจะไปกลายพันธุ์ที่ประเทศไหน
อย่างถ้าไวรัสมันหนีความตายเหมือนคนนั่นแหละจริง

มันก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ของมัน อ้าวนะครับก็เดี๋ยวไว้รอไปดูติดตามต่อไป อืม ใช่
ว่าข้อสรุปคือจะยังไงกันแน่แต่ที่แน่ตอนนี้ประชาชนสับสน
ไม่รู้ยังไงงงนะงงจริงเอ้านะครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็
กรณีของหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะที่ไปฆ่านะครับแล้วก็ข่มขืน
ผู้หญิงที่เป็นดาวนซินโดรมนะครับพี่สาวเนี่ยเดือดนะฮะไม่คิดว่าจะ
เป็นคนใกล้ตัวตอนนี้ตำรวจจับได้เรียบร้อยนะครับ
จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะสภ.ปากคลองรังสิต
จังหวัดปฐุมธานีครับเขาได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะครับ
ว่าไปพบศพนางสาวซิมนะฮะอายุสี่สิบแปดปีถูกฆ่านะครับ
แล้วก็หมกเอาไว้ในป่าบริเวณปากซอยร่วมสุขเจ็ดทับยี่สิบสี่นะครับ
ที่หมู่สามตะบนบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวก็ได้มีการนำเสนอเรื่องนี้
ไปแล้วนะครับแต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
สามารถจับกลุ่มตัวนะครับในรุธนนพิพักษ์นะฮะ ในรุธเนี่ย
อายุ ยี่สิบเอ็ดปีครับเป็นผู้ที่ก่อเหตุคุณผู้ชมครับเบื้องต้นเนี่ย
รุษให้การนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุ เสพกัญชากินเหล้า
เมื่อเลิกกินเหล้าก็เอากางเกงเนี่ยนะฮะไปให้กับผู้ตายที่บ้าน
เพราะรู้จักกันหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะตัวเขาเองบอกเขาเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยหลอกวางอุบายนะครับบอกว่าให้ทางหญิงคนนี้เนี่ยนะครับ
มานวดให้หน่อย เมื่อเดินมาถึงที่เกิดเหตุนะครับตนเองเนี่ยทำการข่มขืนครับ
ต่อมาเนี่ยฝ่ายหญิงจะกลับบ้านตนเนี่ยไม่ยอมให้กลับ เลยเหวี่ยงผู้ตาย
กระเด็นไปฟาดกับต้นไม้แล้วหญิงคนนี้ก็นอนแน่นิ่งไป
ตนเองพยายามเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น จึงได้จับกดน้ำแล้วลากศพขึ้นมาวางเอาไว้นะฮะ
ทางด้านนางพรพันธ์พี่สาวของผู้ตายก็ได้นิมนต์พระเนี่ยนะครับ
มาทำพิธีที่จุดเกิดเหตุนะครับเพื่อเชิญดวงวิญญาณ ก่อนที่จะเปิดเผยนะครับ
ตนเองนั้นเป็นคนช่วยเหลือค้ำจุนครอบครัวของผู้ต้องหาคนนี้มาโดยตลอด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้ำประกันธนาคาร ไม่คิดเลยนะฮะว่าในรุธคนนี้เนี่ย
จะมาเป็นผู้ก่อเหตุแล้วก็เป็นผู้กระทำเพราะอายุเนี่ยยังน้อยอยู่
แล้วก็ยังรู้จักมักคุ้นกันดีด้วยนะครับเรื่องนี้นะฮะเธอบอกเธอไม่ขออโหสิกรรมอย่างเด็ดขาดนะครับ
ที่ไปทำแบบนี้ โอ้โหมันชั่วจริงๆ
นะฮะอันนี้คือไม่รู้จะเปรียบยังไงแล้ว
ตอนทำแผนอยู่รู้สึกว่าเขาจะลมชักใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราไปดู

เป็นโรคลมชับกำเริบเขาว่าอย่างนั้น

เนี่ยนะมันไม่ลมจ้ำมันลมแดกไปเลยเลยเนี่ย

มันก็ต้องส่งโรงพยาบาลตอนที่ทำแผนอยู่เนี่ยนะฮะ
อืมเนี่ยนะฮะ

คือมันใจร้ายนะฮะ
แล้วผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นดาวนซินโดรมด้วย
แล้วครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาบอกเขาเป็นคนที่ดูแล
เป็นคนที่ค้ำประกงค้ำประกันให้เด็กคนนี้ด้วยนะ
ใช่ไง แล้วเนี่ยไปทำแบบเนี้ยดูสิฮะ เนี่ย อืม
ซึ่งคนรู้จักกันด้วยไม่ใช่คนห่างไกลกัน
เป็นคนรู้จักกันเป็นคนรู้จักมักจี่กันเนี่ยแหละ
เนี่ยครับ ก็ พูดไม่ออก แบบเออเสพยาแล้วมีอารมณ์ ก็

วันนี้แน่นอนอย่างไรคุณก็คุณธรรมนัฐก็เคยพูดเอาไว้
ว่าถ้าสมมุติเขาออกไปแล้วเขาจะไม่กลับไปที่พักพลังประชารัฐอีก
แต่วันนี้นะฮะคุณธรรมนัฐมาใหม่เลยยิ้มสบายใจเลย
แล้วก็บอกว่าโอเคละยังอยู่พักพลังประชารัฐเหมือนเดิม
ก็เขาบอกแม้มีภาพสอสอแบ่งกลุ่มกันชัดเจนวันนี้นะครับ
คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็เป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐเนี่ย
เขาเดินหน้าเรียกได้ว่าเป็นประธาน
ในการประชุมร่วมระหว่างสอสอของพักนะครับ
รวมถึงความชัดเจนในการปรับโครงสร้างของพัก

ก็เป็นเหรัญยิกพักนะฮะคุณธรรมนัฐเนี่ยเป็น
เลขาธิการพักด้วยซ้ำไปนะตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
บางคนบอกอ้าวเมื่อออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแล้ว
เขายังจะเป็นอยู่หรือเปล่าวันนี้ทั้งสองท่านก็ได้ปรากฏตัวนะฮะ
แต่อีกหนึ่งคนที่วันนี้มานั่งเป็นประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์
ก็คือพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอายุทยาพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาเนี่ย
อาจจะมีความใกล้ชิดกับทั้งพลเอกประยุทธ์เป็นเอกประวิทย์นะฮะ
ก็คือเป็นรุ่นทหารมาด้วยกันเนี่ยนะได้รับการแต่งตั้งให้นั่งหัวโต๊ะเลย
นะครับอะก็มีร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเลขาธิการพักแล้วก็คุณนรมน
พินโยสินวัฒน์เฮลินยิกพักเนี่ยนั่งถัดจากพลเอกวิทย์นั่นไง
พบว่าการเข้าประชุมของสอสอนั้นก็มีการแบ่งกลุ่มกันอย่างชัดเจน
จะมีกลุ่มสามมิตรนะฮะกลุ่มของคุณสุชาติชมกิน
กลุ่มของคุณวิรัติรัตนเศษก็จะแบ่งกลุ่มใครกลุ่มมันเนี่ย
ไม่มีการแบ่งกลุ่มแบ่งก้อนในพักแล้วก็จะไม่มีการปรับโครงสร้างพัก
ยืนยันเลขาธิการพักก็คือคุณธรรมนัฐเหมือนเดิม

แสดงว่าคุณธรรมนัฐก็ยังไม่ไปไหนนะฮะก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
ก็เป็นเลขาธิการพักส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งที่วันนี้มีเข้ามาคือ
พลเอกวิทย์เทพหัสดินณอายุทยาพลเอกวิทย์เนี่ยก็จะเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคนั้น
แล้วแต่ประธานยุทธศาสตร์จะกำหนดแนวทางว่าพรรคเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป
ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ทางพักยอมรับว่ารับทราบเรื่องตอนที่มีประกาศของ
ไปแล้วนะครับก็มีรายงานว่าในช่วงที่ร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ย
ไปส่งพลเอกประวิทย์นะผู้สื่อข่าวก็ซักถามว่า เออสบายใจหรือยังนะสบายใจ
ขึ้นหรือยังซึ่งผู้กองคนดังก็ตอบว่าสบายใจตั้งนานแล้ว

ชุดราชการ นั่นใครนะที่คุณรู้จักกับเขานะสสอีกท่านหนึ่งที่เมื่อ คุณศิระนะ

คุณดามดัชกรป่ะ ไม่ใช่ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรคุณกรุงศรีวิไลไม่ใช่ ไหนอะ
รุงคุณกรุง คุณกรุงศรีวิรัยก็เป็นสสอยู่สมุทรปราการนะฮะ นี่คุณ
ใส่เหรียญนะใส่เหรียญนะหลวงพ่อป้อมไง อ๋อหลวงพ่อป้อม
เป็นช็อตที่บอกว่าร้อยเอกธรรมนัฐก็เดินมาส่งพลเอก
ประวิตร นะฮะสบายใจ
ฮวงจุ้ยไม่ดีล่ะ ก็ไม่รู้เขาบอกฮวงจุ้ยไม่ดีว่าจะไม่
เข้าพักอีกแล้วแต่วันนี้ก็คือคงเป็นภาพที่แบบหลายหลาย
คนก็บอกอ่า เคลียร์ใจกันแล้วร้อยเอก น่าจะเคลียร์ใจกันไป
ธรรมนัฐก็อยู่ที่เดิมนะฮะส่วนคุณศิระเนี่ย
เห็นไหมเขาชอบใส่ชุดข้าราชการคุณเคยถามเขาไหมว่าทำไมเขาถึงชอบใส่
เขาก็ใส่นี่ขนาดเดียวกันมีรายงานในช่วงที่ร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ย
เดินไปส่งพลเอกประวิทย์ก็ถูกถามนั่นแหละพลเอกประยุทธ์จันโอชา
วันนี้เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ไปยังจุดจอดนะฮะฮอสนามกีฬาเขื่อนเจ้าพระยา
ที่จังหวัดชายนาฏไปตรวจน้ำท่วมวันนี้นายกนะครับเพื่อลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม
จังหวัดชายนาฏเนี่ยโดยตลอดการลงพื้นที่ของนายกในครั้งเนี้ยนะ
เขาก็ไปดูเลขของนายกกันว่านายกใช้รถอะไรเพราะพรุ่งนี้เป็นวันเศรษฐกิจแห่งชาติ

หลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวนะคะด้วยอาการป่วยมะเร็งตับระยะสุดท้ายที่โรงพยาบาล
แล้วก็เข้ารับการรักษาเป็นเวลาหกเดือนค่ะสำหรับเสนาโค้กหรือว่าคุณสมชายเปรมประพาพงศ์นะคะ
ล่าสุดเพจคุณดี้นิติพงษ์ห่อหน้าก็มีการโพสต์ข้อความสุดเศร้าค่ะว่าเพื่อนโค้ก ได้จากพวกเราไปแล้ว
เมื่อเวลาสิบหกนาฬิกา ขณะทำใจไว้บ้างแล้วยังใจหาย
แฮชแท็กหลับสบายเถิดเพื่อนนะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเสนาโคกด้วยนะคะ ครับ
ซึ่งพี่โค้กเองก็เป็นหนึ่งในเสนาในยุคนั้น นะเขาเรียกว่าเป็นยุทธการขยักเหงือก นะครับ ค่ะ
ก็จะมีหลายคนนะฮะที่เวทีนั้นเนี่ยสร้างสร้างชื่อออกมานะครับ มีพี่โค้กนะฮะมีใครอีกนะ
พี่หอย พี่ เสนาหอย พี่โน้ตอุดมนี่ก็เป็น เป็นหนึ่งในนั้นเป็นเสนาโน้ต เสนาข้างหน้า อ๋อพี่โน้ตก็หนึ่งในนั้นด้วย
พี่ลิงด้วย เสนาลิง เสนาลิงทุกวันนี้เรียกเสนาลิงก็คือเนี่ยมาจากที่เนี่ยแหละ
เสนาลิงเสนาโค้กเสนาหอยเสนาโน้ต
คนที่ทำสิ่งเล็กที่เรียกว่ารักด้วยป่ะ

อ่าแต่พี่เพชรแกก็เหมือนกับมีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ว่าตอนหลังก็ถูกดึงเข้ามาอยู่ร่วมกันอยู่ด้วย

เพราะว่าในรายการเขาคนที่ถามดักแก่ป่ะเนี่ย
เปล่าหนูอยากรู้จริง
ก็ในก็ในก็คือมันเหมือนกับเป็นรายการยุทธการใช่ไหมเขาจะเรียกกันว่าเขาเหมือนกับเป็นเสนา
แล้วก็มีแขกรับเชิญไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เคยไปนะถ้าจำไม่ผิดอะเหมือนเคยไป นานแล้ว อืม
นั่นแหละ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวของพี่โค้ก ด้วย
ถ้าเกิดผู้ชายจะเรียกว่าเสนาแต่ผู้หญิงเรียกว่าเลขา

ไม่ค่ะไม่เรียกเสนาพี่พี่หนุ่มแหม่มมาเรียกเลขาเลขา

ติ๊กพี่หอยพี่อะไรอย่างนี้

เสนาโน้ตตอนนั้นน่ะนะ

โอเคพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า

เอ้าไปดูเรื่องของชาวบ้าน

บอกตอนนี้ใบละร้อยแล้วก็ร้อยสามสิบนะฮะ

อุ๊ย ไม่ได้คุณ

ขอเวลารวบรวมสติสักเดือนนึง

ขอนิ่งอ่านสคริปต์สักเดือนนึง

ไม่เป็นไรหรอกเราก็ออกมาขอโทษไปเรียบร้อยหมดแล้ว

อย่าไปทำแบบนี้อีกเท่านั้นเอง
บอกให้อ่านข่าวแปลกผมกำลังอ่านดูนะ

มันไม่ใช่มันดูแบบไม่เหมือนคุณแม่เลยอะแม่

อ่านข่าวอ่านลอตเตอรี่ราคาแพง อ่านลอตเตอรี่ราคาแพง
ชาวบ้านชาวบ้านร้องนะคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้หน่อยนะ

วันนี้คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวเขารายงานนะครับ
ว่ามีประชาชนจำนวนมากนะครับออกมาร้องเรียน
หลังลอตเตอรี่งวดนี้ราคามันแพงเหลือเกิน
คุณผู้ชมตกใบละหนึ่งร้อยบาท หากเป็นลอตเตอรี่ชุดตกใบละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะ อืม
อยากขอให้หน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย

ต่อมาครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะฮะ
ไปที่ย่านถนนมหิดล นะฮะแล้วก็หน้าห้างสรรพสินค้าย่านถนนสายเชียงใหม่นะครับ
จากการสอบถามพ่อค้าแม่ขายนะครับก็เปิดเผยบอกว่า
ได้ซื้อลอตเตอรี่มาจากยี่ปั๊วนะครับในราคาใบละ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสอง บาท
พ่อค้าแม่ค้าปลีกนะครับที่ไม่มีโคต้า
ก็ต้องนำมาขายในราคาที่แพง
แล้วก็ไม่กลัวว่าจะถูกเจ้าหน้าที่จับด้วยนะครับ
เพราะมีบุคคลอ้างตัวเป็นตัวแทนของตำรวจ
นำบัตรนะฮะห้อยคอมาจำหน่ายให้
โดยเก็บแผงละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน

เนี่ยนะฮะเวลาขายนะครับก็จะนำบัตรนี้เนี่ย
ห้อยคอไว้ตำรวจมาเห็นปุ๊บเขาก็จะไม่จับ
เออเหมือนแบบว่าบอกไงเหมือนกับซื้อ
ซื้อคิวไว้ว่าฉัน เหมือนกับเขาเรียกอะไรอะ

อืมบัตรบัตรที่ที่บัตรผ่านอะบัตรผ่านนะฮะ
ทางด้านนายชาตรีขุนอินนะครับนายกสมาคมผู้ค้าสลากคนพิการจังหวัดเชียงใหม่
ก็เปิดเผยบอกว่าคนพิการที่ขายลอตเตอรี่
ตามประตูทางเข้าห้างเนี่ยนะฮะใช้สิทธิ์
กฎหมายคุ้มครองคนพิการ มสามสิบห้านะครับ
ซึ่งทางห้างเนี่ยไม่เก็บค่าเช่าที่สำหรับคนพิการนะครับ
ส่วนเรื่องที่แม่ค้าบางคนเนี่ยขายเกินราคา
ตนเองนะครับได้มีการไปพูดคุยกับทางเจ้าที่ตำรวจแล้ว
โดยทางตำรวจท้องที่เขาก็เข้าใจแล้วก็ไม่ส่งคนไปจับนะฮะ
ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าบรรดาชาวบ้านนักเสี่ยงโชค
ยังเผยอีกว่างวดนี้เจ้ามือได้แจ้งมาแล้วนะว่าเลขดังแม่น้ำหนึ่งคือหนึ่งสี่สี่กับเจ็ดสี่สาม
เจ้ามือไม่รับนะจ๊ะเนี่ยนะฮะ คือแล้วก็ไม่รับซื้อด้วย
คือแก้ไม่ได้สักทีเรื่องราคาของลอตเตอรี่เนี่ย โอ้มันไม่ได้หรอก
แต่จริงมันซื้อเอาตามตรงมันซื้อทางออนไลน์มันได้เหรอพี่
มันถูกกฎหมายเหรออืม โอ้ไม่ได้หรอกทุกอย่างมันมันผูกขมวดเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นลูป
ใช่ไหมฮะเสร็จปุ๊บเขาก็ขายต่อคนนี้เพิ่มอีกสองบาท
ขายต่อคนนี้ไปเพิ่มอีกคนคนซื้อมาก็เพิ่มอีกสองบาท
กว่าจะมาถึงมือเราเนี่ยมาถึงมือเราเนี่ยมันก็เก้าสิบแล้วบางที
หรือบางทีแปดสิบกว่า อยู่ดีเราไปขายแปดสิบมันเป็นไปไม่ได้
เพราะบางทีซื้อมาเนี่ยมันแพงกว่าแปดสิบแล้วที่มาขายเนี่ย
เพราะฉะนั้นเขาก็ดันขึ้นไปอีกยิ่งเลขที่มันแบบโอ้โห
ยิ่งแบบออกมาดังเนี่ยคนก็จะมาหาซื้อกันนะฮะ
หาซื้อกันเสร็จปุ๊บเขาก็ดันราคา
บางเจ้าเนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้แล้วเขาจะมีเอ่อลูกค้าประจำเนี่ย
ที่เขาจะล็อกเอาไว้ให้ วันนี้มีเลขดังนะ
เขารู้อยู่แล้วคนนี้ยอมจ่ายเขาจะเก็บไว้ให้คนนี้อะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดขาจรมาขายได้แต่ว่าดีด ราคา ราคาสูงอีก

แต่เริ่มกลับมาแล้วนะหวยชุดตอนนี้คนเริ่มเก่งกลับมารวมกันได้แล้วนะ

สามไตรมาสแรกกับหวยชุดหายาก

หวยชุดเริ่มมีแล้ว เห็นก่อนหน้านี้ที่มีคนถูกราง

เห็นไหมใช่เพราะเมื่อก่อนเราประกาศกันมาเต็มที่คือหกล้าน

บางทีเจ้าหน้าที่ลงไปทำไมไม่เห็นเจอล่ะ

ราคาเกินเนี่ย นั่นไง

แต่ก็ผิดไหมก็ผิด มันควรจะมีมาตรฐาน

สุดท้ายมันต้องย้อนกลับไปแก้ที่ต้นระบบ

แบบเออเจอ
คือยังไงซะคนต้องขายมากกว่าแปดสิบแน่
ยกเว้นคนที่ได้รับมาในราคาที่มันต่ำกว่าที่แบบ
จากที่ถ้าสมมุติกองสลากจริงเลยมือหนึ่งน่ะโอเคได้แต่เขาบอกว่ากว่าที่จะไปผ่านยี่ปั๊วหนึ่งยี่ปั๊วสองมันมาก็แปดสิบสองแปดสิบสามแล้วด้วยบางที
อันนี้ว่าไม่เกี่ยวกับค่าขนส่งค่ะเพราะไปซื้อข้างกองสลากก็ร้อยสิบร้อยยี่สิบแล้วอะ ใช่เขาบอกว่าแล้วแต่คุณคุณน่ะไปซื้อที่

ถ้าสมมุติไปต่างจังหวัดปุ๊บเขาขายกันหน้าบ้านเขาเลยนะ
เขาขายกันหน้าบ้านเขาก็ต้องไปรับมาจากเจ้าแถวนั้น
ซึ่งเจ้าจากนั้นก็ส่งเข้ามาแปดสิบกว่าบาทแล้วไง
ก็ถ้าสมมุติเขาอยู่เฉยเขาก็ไม่มีรายได้ไง

นี่ไงชุดสองใบสองร้อยยี่สิบติดไว้เลยจ้าเห็นไหม
อืมเนอะมันแก้ไม่ได้มันก็ถือว่าก่อนหน้านี้เขามีการออกมาบอกตอนนี้ลอตเตอรี่สิบใบสามพันห้าค่ะพี่หนุ่ม

ตกใบละสามร้อยห้าสิบหรอแม่ ถูกปะ อืม
ถ้าสมมุติเลขดังจริงอะใช่ไหมทำไมแพงจังอะ

นี่ไงห้าใบเจ็ดร้อยสี่ใบห้าร้อยหกสิบก็มี

เจ้าเดิมคืออะไรอะ ลอตเตอรี่เหรอ อะ
ไม่ไม่ได้คือถ้าลอตเตอรี่อะเมื่อก่อนอะถ้าจะซื้อเนี่ย
จะให้ทีมงานโทรไปซื้อกับเจ๊เกียว

เจ๊เกียวไหนเจ๊เกียวที่หวยครูปีชาไง
วิชา ต้องซื้อกับคนนั้น
ไม่รู้ก็ทีมงานก็เวลาทีมงานไปติดต่อเขามาออกไง
แล้วแกก็ขายลอตเตอรี่แกทีมงานก็จะซื้อแต่คนนี้
เพราะว่า ก็บางทีก็จะบอกจริงว่าสมมุติชอบเลขนี้บอกเฮ้ยไปดูให้หน่อย
ว่ามีไหมเขาก็จะโทรไปถามแผงเจ๊เกียวนี่แหละ
แล้วเด็กแกก็จะส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งวันนี้งวดนี้ที่จะถึงพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ

มีคนพูดถึงคดีของน้องจีน่าว่าตัวเลขในคดีของน้องจีน่าเนี่ย
มันอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับพรุ่งนี้หรือเปล่า
คือมีคนพูดเยอะจากกรณีการหายตัวไปของน้องจีน่าเด็กหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเนี่ยนะฮะ
อาผะหรือเสี่ยวอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ยสารภาพว่าเป็นคนอุ้มน้องจีน่าเนี่ย
ไว้บนถ้ำเพื่อไปสังเวยเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนจะมีชาวบ้านเนี่ยไปพบน้องจีน่า
ถูกทิ้งไว้ในกระท่อมไม่ไกลจากหมู่บ้านเนี่ย
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจได้แจ้งข้อเก่าหานายอาผะสามข้อหาที่เมื่อวานเราเล่าไปแล้ว
หนึ่งหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายภาคผู้เยาว์อายุต่ำกว่าสิบห้ากักขังหน่วงเหนียว
ว่าเฮ้ยมันจะเป็นเหมือนชมพู่หรือเปล่ามันจะเป็นเหมือนกกอกหรือเปล่า
แต่ขนาดเดียวกันก็เริ่มมีคนบอกว่าสามวันที่หายไปมันมีตัวเลขเยอะมาก
วันที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยเช่นเลขอายุของน้องจีน่าเนี่ยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนนะ
หรือบ้านเลขที่น้องจีน่าอยู่เนี่ยเจ็ดสิบสองทับสองหมู่สิบเก้าอย่างเงี้ย
วันที่น้องจีน่าหายตัวไปวันที่ห้าเดือนเก้าปีหกสี่
วันที่พบโอ้โหเขารวบรวมกันอย่างนี้เลยฮะ อ่า
วันที่พบน้องจีน่าเนี่ยแปดเดือนเก้าปีหกสี่
หรือจำนวนวันที่น้องจีน่าหายไปคือสามวัน
แม้กระทั่งเวลาที่เจอน้องจีน่า เจอตอนเที่ยงตรงใช่ไหม
เขาก็เอาไปบอกกันอีกว่าประมาณสิบสองนาฬิกา
แต่ที่เขาเด็ดกันจริงคือเขาไปดูที่นี่
เลขทะเบียนรถตู้พยาบาลที่รับตัวน้องจีน่ากลับมา
ปรากฏเป็นงองูนะฮะถอถุง
ทอทงนะฮะงองูทอทงห้าห้าแปดเจ็ดนะครับ
งองูทอทงห้าห้าแปดเจ็ดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ อืมนี่

หมดแล้วบ้างแม่ไม่เหลือแหละ

อ่านอยู่มีคนส่งเข้ามาถามบอก

ยี่ห้ออะไรของรถเมย์ยี่ห้ออะไร
เก้าสี่ ใช่ก็จะเป็นเป็นเป็นของเกาหลี

ก็ทำแบบนี้เพราะว่าที่ก็ทำแบบนี้เพราะว่า

เขาก็เลยทำแบบนี้ออกมาเพื่อที่จะแบบมันจะได้ครอบคลุม

อืมแล้วตรงช่วงปากมันก็จะมีช่องว่าง
เขาใช้ได้แค่เท่าไหร่รู้ป่ะ
ชั่วโมงนะ ทิ้ง เออ อ๋อเหรอ

แล้ววิธีการเก็บบางคนไปเก็บผิดวิธีด้วยนะ

ปกติแล้วเนี่ยบางคนชอบไปเก็บแบบนี้

ผิดนะฮะคือต้องเก็บอย่างนี้นะครับ

นี่วิธีการเก็บแมสของของตัว

อย่างนี้อย่างเงี้ไม่ได้แล้วอย่างเงี้

ต้องอย่างนี้ นี่ อย่างนี้

ถ้าไปเก็บอย่างนี้มีโอกาสที่มันจะปะปนเชื้อเข้าไปอะไรอย่างนี้

โอเคนะครับไปดูตภาพยักษ์โผล่ลำน้ำมูลค่ะ
ชาวบ้านบอกเลยว่าไม่พลาดที่

ไปขอเลขเด็ดกันสักนิดนึงนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านท่าหลวง

ต่างพากันไปขอโชคจากตภาพยักษ์

ของนายวินัยสิริอาจ

ก็มีตภาพเนี่ยเดินออกมาจากป่า
ริมถนนซึ่งติดอยู่กับลำน้ำมูล
ก็พบว่าเป็นตภาพขนาดใหญ่

เพื่อที่จะขอโชคขอลาบเพราะเชื่อกันว่า

วัดขนาดนะคะก็พบว่ามีความยาว

หลังจากที่ชาวบ้านขอโชคลาภกันแล้ว

นำตภาพไปปล่อยเอาไว้

ไสงามเพื่อจะอนุรักษ์ไว้
ให้นักท่องเที่ยวได้ดูต่อไป

ก็เอาน้องไปอยู่อุทยานไสงาม
น่ารักนะเห็นไหม จมูกมันแหลมแหลมหน้าแหลมแหลมออกมาเนี่ย ภาพว่าหน้าแหลมแหลม แปดสามศูนย์สี่นครราชสีมา
นะจ๊ะ อ่านะฮะเอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

วัดบ้านใหม่หมู่สองตำบลเขา

พระอธิการพิสิทธิ์สุทธิจิตโตนะฮะท่าน
เป็นเจ้าวาดวัดแห่งนี้แหละครับพร้อมกับญาติโยมนะฮะ
ไปทำความสะอาดที่วิหารของหลวงพ่อพังพร้อมกับขอเลขเด็ดครับ
ไม้เท้าแล้วก็มีดซึ่งเป็นของคู่กายของหลวงพ่อนะฮะ
โดยชาวบ้านเนี่ยเอาแป้งนะครับไปโรยอ่า
แล้วก็ถูไปถูมานี่ปรากฏว่ามันมีเลขโผล่ขึ้นมานะ
เขาว่าอย่างนั้นนะครับโผล่เข้ามาที่ไม้เท้าเป็นเลข
เดี๋ยวลองไปดูดิมาไหม เดี๋ยวให้ดูกันเอง
เดี๋ยวดูนะฮะมันเนี่ยไหว้กันใหญ่ไหว้กันใหญ่
นี่เป็นไม้เท้าของหลวงพ่อพัง
เลขอยู่ตรงไหนนะ มีไหมดูสิ
แป้งหมด มีไหม นี่นะฮะที่เห็นนั่นนะมันคือแป้ง อืม หนูมองไม่เห็น อ๋อ
ขอยู่ตรงไหนก่อนเดี๋ยวหนูหาเลขอยู่
เห็นไหม นี่ ไม่รู้เขาบอกว่าเลขเนี้ย แล้วไหนเลข
นี่ต่อมานะครับมีเลขโผล่ขึ้นให้ชาวบ้านเห็นอีก

กราบไหว้นับถือหลวงพ่อพังได้นะครับ
แต่อย่าไปซื้อโดยกะเกณฑ์เอาเองเดี๋ยวจะพังนะ
คือไหว้หลวงพ่อพังอย่างเดียวก็ได้ แต่ระวังชีวิตจะพัง
ถ้าเกิดคุณไปซื้อแล้วไปเกงผิดเนี่ย พังนะ อ๋อเนี่ยเลขสองนี่ไง อืม ค้างไว้ได้ไหมค้างได้ไหม
เห็นไหม แล้วจะขึ้นมาจริงนั่นแป้งนี่แล้วใส่
มันคือแป้ง เพราะว่าใส่ชุดสีขาว

คือเป็นความเชื่อในท้องถิ่นนะนะ

อืมบางคนอาจจะไปบอกว่าอุ้ยอะไรกันดูมันเลอะเทอะแต่บางทีเขาเขาเชื่อของเขา
แบบนี้ เออมันแล้วแต่นะครับแล้วแต่ในท้องถิ่นไหนอะไรยังไง เขาเชื่อแบบนั้นจริง
หรือพื้นที่ไหนเขาเชื่อแบบนั้น บางครั้งเราไปขัดหรือไปพูดอะไร
เขาก็รู้สึกไม่ดีด้วยซ้ำไปนะ อืม อืม บางคนอาจจะถูกก็ได้
ไม่รู้เลยอันนี้ แล้วแต่เขา นะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะ
คือก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดคุณไปเกร็งไม่ดีเลย
เดี๋ยวชีวิตคุณจะพังเหมือนกัน ไปเกร็ง เกร็ง ไป ไปเกร็งอะไรอะ
เกงเลขไง ไปเก่งเลข อ๋อไปเก่งเลข คืออันนี้ก็คือศัพท์โบราณมากนะเก่ง
เกรงเลขใช่ไหมเออเกรงเลขไงเขาเรียกเกรงเลขไป
เขาเรียกว่าอะไรภาษานี้สมัยนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่เกงเลขเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเดี๋ยวก่อนนะภาษาส
วิเคราะห์เลขเหรอ วิเคราะห์เลขอ่า ใช่คือคือวิเคราะห์เลยค่ะ
เกงเลขคือไปนั่นแหละไปวิเคราะห์ สังเกตเคยได้ยินคำว่าเก็งเลขไหมเก็ง
ไม่เคยได้ยินเหรอ จะบ้าเหรอเจี๊ยบ เคลงเล็ก ก็นั่นแหละ
หนูได้หนูได้ยิน พี่หนุ่มพูดตอน นี้คือคนที่พูดก่อนหน้านี้คือแม่หนูเกรงเลข
จะบ้าหรือเจี๊ยบเนี่ยเหรอ เก่งเลข ไม่ค่ะเขา
ก็เขาก็เรียกว่าเก่งเลขไม่ใช่เหรอเขาเรียกว่าอะไรอะ
อะไรนะ เก่งเออเก่ง ข้อสอบอะไรอย่างเงี้ย เก่ง ข้อสอบเหมือนว่าเราจะสอบอะไรอย่างเงี้ยอันเดียวกันแล้วแหละเก่งข้อสอบเก่งข้าวเปล่า อ๋อเก่ง ข้อสอบ มันก็พูดดีๆไอ้โดมบอกเก่งข้อสอบกูฟังเป็นเก่งข้าวเปล่าอะไรเก่ง ข้าวเปล่า เก่ง
เกรงข้อสอบอะใช่เออแบบอะไรอย่างเงี้ย เก่งเลข ก็ได้เหรอคะ ใช่ ก็ใช่เหมือนกัน ข้อสอบก็จะข้อสอบจะ
เก่งข้อสอบมาสิก็เหมือน กันเก่งเลขเก่งเลขว่าเลข มันจะเลขอะไรวะก็ เก่ง เลข คิด อ๋อ อ๋อ อ๋อ วิเคราะห์ก็คือ วิเคราะห์แหละ
เคราะห์เก่งเลข โอเคโอเค โอ้ทำไมเหนื่อยคุยกับเด็กสมัยนี้เหนื่อยนะ พี่มดเงียบอีกแล้วอะ คุยกับเด็กสมัยนี้ มดดำ ไปไป
ต้องไม่ต้องเบรกโฆษณา ไม่ฟัง ฟังพี่นะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วผ่านไป เอาหนุ่มหนุ่ม
คนก็ให้อภัยแล้วเขาเข้าใจความตั้งใจแล้ว ทุกคนต้องเข้าใจ ที่ไม่ต้องปั่นต่อ
ชี้ทุกทีคุณไม่ต้องด่าหนู เหรอเอาเบรกไหมล่ะเดี๋ยวกลับมาข่าวใส่
ไข่กันต่อฮะ ไม่เป็นไร ไม่ไม่ด่าหนูเหรอ เดี๋ยวค่อยเบรกเดี๋ยวค่อยเบรกเดี๋ยวค่อยเบรก ก่อน คนดูเขาบอก เอาหนุ่มเบรกสิจะอยู่ทำไม
ไปกล้องกำลังจะขึ้นเลยคนดูเขาบอกอย่าเป็นแบบนี้
เลยอืมเขารู้สึกเขาอึดอัด หนุ่มหนุ่มเออเดี๋ยวอ่าน

จบ โอ้หนุ่ม จิตใจคุณเป็นปีศาจอยู่แล้ว
จิตใจฉันอมหิตได้ครึ่งหนึ่งของเธอชีวิตฉันคงจะดีกว่านี้

ไปเบรกโฆษณาค่ะ อ่าเดี๋ยวกลับ

นี่ค่ะนี่เลยนะ

เมย์กับพี่มดถามกันบ่อยมากบางทีหันมาเจอหน้า

เออต้มขาไก่แล้วแบบว่าเห็นนางทำแบบ

อ้วนเออตอนนี้ลดน้ำหนักแต่ว่าดำผมพี่แนะนำให้กินพวกนี่ด้วยนะ

เอาใบบุญ เหรอ แก้แก้ช้ำหน่อย อย่างอื่นเปลี่ยนนะแต่การขายคุณยังไม่เปลี่ยน
คุณนี่มันสุด สุดติ่งกระดิ่งแมว

เห็นไหม แต่การขายคุณยังไม่เปลี่ยน
ทุกอย่างคุณเปลี่ยนไปแล้วจากการขายวิธีการคุณยัง ก็เหมือนเธอ

ความแว้งกัดคนตีคนเนี่ยมันก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกัน

มาปิดเบรกเดี๋ยวก่อนกูจะเป็นตัวของตัว